อีกเหตุสลดแต่ว่ากลับมาที่กรุงเทพมหานครครับ
ใกล้ไทยรัฐทีวีนี้เองซอยเสือใหญ่
รัชดาพิเศษสามสิบหกนะฮะ
เมื่อหัวค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
ไฟไหม้ฮะไฟไหม้ในชุมชน
แล้วปรากฏว่าที่ผมบอกว่าน่าสลดก็คือ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยติดเตียงรวมสามศพครับ
เป็นนาทีที่เกิดไฟไหม้คุณผู้ชมฮะดูสิครับ
คุณวรพอดูดูเปลวไฟสิ มันโหมมันแรงขนาดไหนนะฮะ
นี่คือเหตุที่เกิดขึ้นในชุมชนรัชดาพิเศษสามสิบ
หรือว่าที่เขาเรียกกันซอยเสือใหญ่ซอยเสือใหญ่นั่นแหละฮะนะครับ
แยกเก้าขีดสี่ขีดสิบเอ็ดถนนรัชดาพิเศษกรุงเทพมหานคร
ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักปลูกติดกันหลายหลังนะครับ
ไฟเนี่ยลุกไหม้บ้านเรือประชาชนนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำใช้เวลาประมาณสิบนาที
ไฟก็สงบลง นะฮะ ค่ะ

ก็ไปเจอผู้เสียชีวิตสามราย
เป็นชายสองรายหญิงหนึ่งราย
เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
จากการสอบถามพยานนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

จากนั้นนะครับเปลวไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
โดยบ้านที่พบศพเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันน่าสลดตรงนี้

หนีไม่ทันครับทำให้เสียชีวิตสามราย
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าที่เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งนี้นะฮะ
มีพื้นที่กักตัวของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมอยู่ด้วย

ถึงจุดนี้ผมย้ำตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นรายงานข่าว
เอาล่ะทำให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องลงพื้นที่วันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นห้องแถวครับปลูกติดกันสิบหลัง
มีเศษซากแล้วก็มีร่องรอยของไฟไหม้อยู่เลย

เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และอยู่ในเหตุการณ์
เล่าบอกว่าเกือบสองทุ่มนะคุณนักข่าว

แต่อย่างที่ผมบอกผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเนี่ย

เพราะท่านเป็นผู้สูงอายุกับผู้ป่วยติดเตียง
หนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนายธีรศักดิ์ร้ายใจบุญ

ส่วนอีกสองรายเป็นสามีภรรยาที่มาเช่าห้องอยู่ครับ
ชื่อตาแย้กับยายสำลี

เพราะว่าเป็นสามีภรรยาชาวต่างด้าว ค่ะ
คือมีอาชีพเก็บขยะขายอยู่แถวนั้นนะครับ

เอามาถึงข่าวที่ผมย้ำว่ามันเป็นรายงานข่าวเมื่อสักครู่
กระแสข่าวรายงานข่าวที่บอกว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
เป็นสถานที่กักตัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ยืนยันนะคนเห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะอะไร
คือมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดจากคำบอกเล่า
คือสัปดาห์ก่อนคุณผู้ชมคุณวราพรครับ
ยายสำรีเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ย
คือเธอป่วยป่วยแล้วลุกไม่ได้
พอลุกไม่ได้ปั๊บให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปรักษา
คราวนี้ช่วงนี้ใครเห็นรถพยาบาล
มาจอดวับวาบวับวาบวับวาบอยู่หน้าบ้านเนี่ย ค่ะ

แต่จริงแล้วนะครับพอไปตรวจโควิดผลเป็นลบ
นะฮะแต่ที่น่าเสียใจก็คือคุณผู้ชมตรงนี้ครับ
คือยายสำรีเนี่ยนะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาได้สองวัน

ต้องถามคนที่เขาวิ่งเข้าไปช่วยแล้วแกไม่ออกมาอะไร

รู้เรารู้ช้ากว่าคนอื่นค่ะ
เขาช่วยกันอยู่แต่ไฟมันคงเยอะแล้วแหละ

กักตัวของผู้ป่วยโควิดอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นมีใครพูดเลยที่กักตัว
ไม่มีนะคะ ค่ะ
ส่วนความเสียหายจากไฟไหม้ครับคุณผู้ชมฮะ

ขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งฮะ